คุณผู้ชมค่ะตลกหลายบ้านเล่นมุกไปงั้นแหละแต่บอกเลยว่าใจจริงรักเมียกันทั้งนั้น
เลยนะคะโดยเฉพาะบ้านพี่ตั๊กบริบูรณ์เนี่ยคุณผู้ชมถ้าจำได้นะก่อนหน้านี้ภรรยาเขา
นะคะเคยปริ้นต์มาแล้วนี่สติ๊กเกอร์ใบทะเบียนสมรสแปดล้านไป
ล่าสุดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะพี่ตั๊กเขามีความคิด
อยากจะหนีออกจากบ้านซะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่พึ่งตัวแสดงแทนเลยเรียกได้ว่าเสี่ยงตายสุด
แล้วยิ่งช่วงเขาล็อกดาวน์แบบนี้พี่ตั๊กจะหนีไปไหน
วงเล็บว่าหนีรอดหรือเปล่าไปดูคลิปกันค่ะ
ตั๊ก อยู่จะไปไหนเขาล็อกดาวน์อยู่นะ ห้ามออกไปเที่ยว
เป็นไงฮอลลีวูดยังต้องมาศึกษางานบ้านนี้นะพูดเลย
ไม่ธรรมดาใช่ค่ะเออใครให้ดูกัปตันอเมริกาเนี่ยบอกเมียเขาด้วย
นะคุณผู้ชมนะเป็นคลิปขำพี่ตั๊กไม่ได้จะ
หนีไปไหนหรอกค่ะ เออแล้วล่อนดีด้วยนะล่อนถูกหัวดั
ปุ้ง นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นสีสันฮาๆช่วงโควิดกันไปค่ะ นี่